ไปดูภาพความประทับใจกันหน่อยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ประทับใจจริง
เพราะทุกชีวิตเนี่ยมันมีคุณค่านะ

พาไปดูว่าชาวโซเชียลเขาชื่นชมอาสาสมัครกู้ภัยและนักอนุรักษ์พื้นที่แก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
หนูตื่นลูก ตั้มตั้มไปดูคนเจ็บหน่อย ตั้มตั้มไปดูคนเจ็บก่อน เฮ้ยเอ้ยใครก็ได้ใส่ถุงมือเปลี่ยน ซี พี อาร์ ที่หน้าที เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แล้วเรียกให้ตื่นนะหนูหนูหนูตื่น นี่คือเรียกช้างเหรอ

ช้างครับ เออต้องเรียกช้างช้าง

อาสากู้ภัยร่วมกันช่วยเหลือลูกช้างป่าที่นอนสลบบนถนนจากอุบัติเหตุ

โอ้โหนั่นแหละคำถามสำคัญฟื้น หรือ ไม่ฟื้น หนูตื่นลูก
ทำไปทำมาคุณผู้ชมสักพักลูกช้างฟื้นขึ้นมาครับ

เดี๋ยวจะได้เห็นภาพนะครับลุกขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหเดินอาจจะดูโซซัดโซเซแต่ว่าก็มีชีวิตกลับขึ้นมาอีกครั้งแบบนี้
นี่ไงนี่ไง

เอาล่ะพอฟื้นขึ้นมาได้ท่าทางแข็งแรงดีแล้วนะ
พี่กู้ภัยเขาก็ส่งคืนสู่อ้อมกอดของแม่ช้างป่าต่อไป

เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
นายดำรงคณะดีกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่า

จนทำให้ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาแชร์คลิปนี้เป็นภาพประทับใจ
แล้วหลายคนก็แชร์กันต่อกดลงกดไลค์กันด้วยนะครับ
ล่าสุดครับเพจประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เผยว่า ทีมเจ้าหน้าที่จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะได้ร่วมกันลงพื้นที่
เพื่อติดตามอาการของลูกช้างตัวนี้ ที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ก็คือตัวที่ถูกชนแล้วพลัดหลงนั่นแหละฮะก็เป็นช้างตัวเมียอายุประมาณสักหนึ่งเดือน
ตอนแรกเห็นน้องช้างกำลังนอนพักผ่อนอยู่แล้วก็ลุกขึ้นมาเดินได้โอ้ดูแล้วอาการดีอาการดี
ถึงจะมีเซบ้างแต่ก็ไม่พบอาการผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็แอบกังวลนิดหน่อยนะคือถ้านำลูกช้างส่งคืนสู่ป่าล่าช้ามันจะไม่เป็นผลดี
เดี๋ยวมันจะพัดหลงกับโขลงของมันนะครับแต่ว่าตอนนี้สบายใจได้
ล่าสุดนะครับแม่ช้างป่าก็มารับลูกช้างตัวนี้คืนสู่อ้อมอกแล้วก็โขลงของมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
สบายอกสบายใจนะคะก็ถือว่าได้ช่วยทั้งชีวิตคนแล้วก็ช่วยผู้ที่ประสบอุบัติเหตุด้วย